ดูกันต่อนะคะกับอีกหนึ่งไอเดียนะคะที่ชาวบ้านเนี่ยเขานำเอา
ลอตเตอรี่หรือว่าสลากินแบ่งรัฐบาลที่เรียกว่าผ่านไปแล้ว
มันเป็นอดีตไปแล้วเนี่ยนะคะไม่ได้ใช้ประโยชน์ เรื่องของเรามันจบไปแล้ว
จบไปแล้วเอาไปทำประโยชน์ดีกว่านะคะก็คือเอาไปทำดอกไม้จันทร์นั่นเอง
คุณผู้ชมไปดูไอเดียเก๋ของชาวบ้านกันนะคะก็คือเป็นของผู้สูงอายุบ้านดงไทย
จังหวัดสุโขทัยค่ะผู้สูงอายุหลายสิบคนนะคะ
ก็มาโชว์ฝีมือการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์กันอย่างตั้งอกตั้งใจค่ะ
หลังจากรวมตัวกันออกแนวคิดนำลอตเตอรี่ใบเก่าที่ผ่านการลุ้นรางวัลมาทุกงวดแล้วเนี่ยนะคะ
นำไปเป็นวัสดุในการทำดอกไม้จันทร์นี่แหละค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ซึ่งเป็นจุดนัดพบในการช่วยกันประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ก็คือจะนำลอตเตอรี่ไปตัดแบ่งครึ่ง
ก่อนที่จะพับจับจีบให้เป็นรูปวงกลมค่ะ

จากนั้นก็นำก้านใยไม้ไปติดเป็นก้านอีกชั้นหนึ่ง

เป็นอันเรียบร้อยได้ดอกไม้จันทร์พร้อมบรรจุใส่ถุง
จำหน่ายให้กับลูกค้าในราคาถุงละเจ็ดสิบบาท
มีทั้งหมดหนึ่งร้อยชิ้นนะคะ
ส่วนใหญ่ค่ะจะส่งขายให้กับลูกค้าที่นำไปใช้
ในงานชาปนกิจศพตามชุมชนต่าง
ปกติแล้วก็จะรวมตัวการผลิตดอกไม้จันทร์
จากลอตเตอรี่ครั้งละกว่าพันชิ้นนะคะ
ซึ่งก็จะนัดกันไปประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์

ได้ออเดอร์มาก็มาเจอกันครั้งหนึ่ง

หลังจากที่หักค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างแล้วค่ะ

ก็ยังมอบรายได้ให้กับทางวัดโพทอง
เพื่อนำไปสร้างสาราวัดอีกด้วยนะคะ